มาดูกันต่อนะคะที่คู่รักสุดสตรองนะคะ

ก็อย่างที่ทราบนะคะคู่นี้เขาชอบแซวกันตลอดเลย

ปั๊ม baby มีลูกคนที่ สาม สักทีค่ะ แต่ถึงกระนั้นนะคะ ความมุ่งมั่นของหนุ่มแมทธิวเนี่ยก็ไม่ลดลาวาศอกเลยคุณผู้ชม
ฟิตร่างกายทั้งหยอดทั้งสะกิดไม่หยุดนะคะ
ขนาดออกงานคู่ยังสะกิดลีเดียออกสื่อซะเลยนะคะ
เป็นการกดดันทางอ้อมคุณผู้ชม
จะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยนักข่าวเห็นแล้วก็เขินแทนเลย
เอาลูกขนาดนี้นะคะแล้วลีเดียจะยอมใจอ่อนอีกสักคนไหมนะ

มือมันไปเองมือมันไปเอง แล้วเดี๋ยวนี้เหมือนรู้สึกว่ากดดันออกสื่อ มีใครเอากล้องมาถ่ายปุ๊บก็จะสะกิดตลอดเวลา ตอนนี้ก็ก็ happy มากๆครับ คนที่สามมาก็จะ
Happy กว่านี้นะ โครงการของเราฮะต้องเดินต่อไปอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะได้รับความร่วมมือหรือไม่ เป้าหมายเราอยู่ที่เท่าไหร่ เป้าหมายสามครับสาม
นี้เคยผ่านประสบการณ์สุดทรมานมาแล้วนะคะ ทั้งคู่บอกว่าตอนนี้ก็เฝ้าระวังอย่าง
เต็มที่ค่ะ ไม่ปล่อยให้การ์ดตกแน่นอนนะคะ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือลูกๆนั่นเองค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้คิดไม่ได้หรอกฮะเพราะว่าประสบการณ์ของเรามันมันมันหนักพอสมควรใช้ชีวิตแบบค่อนข้างยังระวังอยู่การ์ดไม่ตกนะครับผม ใช่แล้วล่ะค่ะ การ์ดอย่าตกนะคะ ค่ะตั้งการ์ดกัน
กันดีว่าคู่นี้เขาดูแลสุขภาพกันดีมากช่วงนี้นะคะและสิ่งสำคัญก็คือลูกนี่แหละ